คุณผู้ชมคะมานี่ดีกว่าค่ะมาดูข่าวมันๆเขาระเบิดคอนเสิร์ตระเบิดความมันกันไปแล้ว
บอกเลยว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะลุกเป็นไฟเลยค่ะสำหรับ
สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สองที่จัดขึ้นที่นี่นะ
โดยงานนี้นะคะสมาชิกทั้งห้าค่ะนำโดยตูนชัดยอดปิ๊กแล้วก็โอมค่ะ
ขนเพลงดังค่ะทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะมาเสิร์ฟให้แฟนเพลงนับหกหมื่นชีวิตคุณผู้ชมค่ะ
ได้สนุกกันอย่างเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นเพลงชีวิตเป็นของเราเปราะบางครามแล้วก็คนที่ถูกรักค่ะ

มาเรียกความเชื่อจากแฟนเพลงด้วยนะคะ

รวมถึงนะคะเพลงร็อกจังหวะหมอลำด้วยอย่างคิดฮอดค่ะ
ที่ทำเอาแฟนทั้งสนามนะคะทั้งคอนเสิร์ตเลยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะนี่คนเท่กับคนเท่เขามาเจอกันมันก็จะเกิดความมันแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
คือวันนี้เป็นเหลือวันสุดท้ายแล้วนะคะ
เหลือวันนี้อีกวันหนึ่งไปตามชมกันนะคะ
ใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตแล้วอิจฉาจริงเลยนะจ๊ะ
พี่ตูนได้โพสต์ภาพเป็นภาพมุมสูง ค่ะคุณ
เห็นคนแบบแน่นมากแล้วเหมือนมดเลยอะแบบแน่นมาก

ใช่คือมันมีสองมุมที่พี่ตูนเนี่ยเขาโพสต์ไว้
แต่ว่าภาพล่าสุดเนี่ยพี่ตูนบอกว่าคืนนี้มาร้องเพลงด้วยกันอีกนะครับ
โอ้โหถ้าเราเป็นแฟนคลับเนี่ยเรายังอยากไปเลย

อิจฉาคนไปนะคะก็ร้องเพลงดังส่งใจไปให้พี่ตูนด้วยกันนะ
บัตรเนี่ยหมดตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายแล้ว
เราก็ไม่ไม่ทันหรอกค่ะ ค่ะ